เพราะว่าเพลงนี้มันน่ารักใสโดนใจวัยสรุ่นทั่วประเทศนะคะ
วงกันไปแล้วกว่ายี่สิบล้านวิว
คุณผู้ชมไม่ธรรมดานะแล้วคุณขา
เพลงเขาฮิตแต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะคนร้องน่ะคือคนไหน

น่ารักมากเลยนะคะคนร้องเนี่ยชื่อว่าน้องเบลวริสลา

เพลงนี้นั่นเองเอาปากกามาวงค่ะหลายคนชอบฟังในตอนนี้เลย
เจอกับน้องเบลในงานอีเวนต์นะคะก็เลยดึงตัวมาสัมภาษณ์กันหน่อย
เพราะว่าหลังจากที่เพลงเนี่ยฮิตร้องตามกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ติ๊กต๊อกเนี่ยโอ้ย cover กันมันเลยนะคุณผู้ชมนะ

เบลบอกว่า๒๐ล้านวิวนะพี่มันเกินคาดเกินฝันจริง
ไม่คิดว่ากระแสตอบรับจะล้นหลามขนาดนี้
สำหรับเธอที่เป็นนักร้องหน้าใหม่นะ
แล้วก็เป็นเพลงแรกในชีวิตด้วยนะคะ
พร้อมกับบอกเลยว่าจะยกเครดิตนี้ให้กับทีมเบื้องหลัง
เพลงดังเพลงปังขนาดนี้เจอน้องเบลนะคะ

น้องเบลพูดแบบไม่ต้องเขินอายเลยนะคะ
จะมูแบบไหนเดี๋ยวไปฟังน้องกันเลยค่ะ
มูไหมล่ะคะก็ระดับหนึ่งค่ะ

หนูมูไหนคะพี่อยากไปมูบ้าง
เอาจริงก็มีแบบกำลงกำไรอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบไหว้พระนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแบบเริ่มมีแบบพี่แต้วมาเต้น

แต่ว่าไม่คิดว่าจะดังเปรี้ยงป้างขนาดนี้
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าเราฟังแล้วเราแบบ

ถ่ายทอดความชอบของตัวเองอะไรอย่างนี้

ตอนนี้ส่วนมากคนเรียกเราปากกามาวงหรือเรียกเบลครับ

แต่ว่าจำได้ว่าหน้านี้เอาปากกามาวง
ถ้าร้อยล้านวิวได้ก็ยินดีมากๆค่ะ
แต่ว่าจริงก็ตอนนี้ก็เราก็พอใจแล้ว
หมายถึงว่าถ้าไปได้อีกก็ดีใจมากๆ

ชื่อว่าน้องเบลวริสรานั่นเองนะคะ

เธอชอบทำตรงไหนเอาปากกามาวง